เมื่อวานนี้เราก็ได้นำเสนอผลจากการกินน้ำใบกระท่อม
ที่คนร้ายบอกว่าดื่มก่อนที่จะก่อเหตุนะครับ
ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นั้น
มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่ว่ามีสถิติที่น่าตกใจ
ก็คือใบกระท่อมสดส่วนใหญ่นั้น
มีแหล่งปลูกในพื้นที่โดยรอบของกรุงเทพมหานคร
ก่อนที่จะมีการจัดส่งทางปรายศนีย์ครับ
ปัจจุบันการเสพใบกระท่อมถูกเปลี่ยนแปลงไปจากการเคี้ยวใบสด
สู่การแปรรูปเป็นสารเสพติดชนิดใหม่

โดยการนำน้ำต้มใบกระท่อมไปผสมกับสารอื่น

ที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่น
ผู้อำนวยการส่วนข่าวกรองยุทธศาสตร์
สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

เปิดเผยสถิติการจับกลุ่มคดีพืชกระท่อม

และน้ำหนักของกลางเพิ่มมากขึ้น

เกี่ยวกับพืชกระท่อม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้า คดี
มีผู้กระทำความผิดสูงถึง สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบแปด คน
น้ำหนักของกลางมากกว่า ห้าหมื่น กิโลกรัม
ซึ่งจากสถิติมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี
ขณะที่การบำบัดรักษาผู้ที่เสพพืชกระท่อม
ส่วนใหญ่พบเป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้า ปีถึง ยี่สิบสี่ ปี
อยู่ในกลุ่มอาชีพรับจ้างเกษตรกรรวมถึงนักเรียนนักศึกษา

เข้ารับการบำบัดเพียง หนึ่งพัน คนเท่านั้น
โดยในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของพืชกระท่อม

มีการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดเกินกว่าครึ่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
ลองลงมาคือฉะเชิงเซาและกรุงเทพมหานคร
ส่วนภาคอีสานแพร่ระบาดมากที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษ
ระบาดมากที่สุดก็คือพื้นที่สามจังหวัดชายแดน
นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีขยายตัวขึ้นมาในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง
เช่นนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับหรือว่ามาถึงชุมพร
แล้วก็บางส่วนเนี่ยตัวพืชกระท่อมเองก็จะมีในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล
เพราะจริงๆแล้วพืชกระท่อมเนี่ยสามารถที่จะปลูกได้
อาจจะพูดได้ว่าในเมืองไทยเนี่ยปลูกปลูกได้ทั่วทุกจังหวัดก็ได้ครับ
เพราะสภาพ ภูมิประเทศมันให้ครับ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีการลักลอบปลูกพืชกระท่อม
ในพื้นที่รอบนอกของกรุงเทพมหานคร
และจัดส่งไปทางใบสนีร่วมกับยาเสพติด
และวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทอื่นๆ
โดยสถิติการจับกลุ่มพบว่าต้นทางของพัสดุอยู่ในเขตรามคำแหง
บึงทองหลาง บึงกลุ่ม จระเข้บัว
ส่วนปลายทางอยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้
ได้แก่สงขานราธิวาสพังงาและสตูน

ตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดของตัวสี่คูณร้อยครับ
ประมาณเกือบสิบปีมาแล้วเนี่ยได้หารือกับทางอย.

สำหรับผู้ที่เสพทั้งใบและน้ำกระท่อม
รวมไปถึงการนำมาผสมเป็นสี่คูณร้อย
จะไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมและปริมาณการเสพได้
มีอาการดื้อต่อฤทธิ์ยาจนต้องเพิ่มปริมาณการเสพ
รวมทั้งชนิดยาเสพติดที่รุนแรงตามไปด้วย
ขณะที่บทลงโทษผู้เสพคือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน

ส่วนบทลงโทษสูงสุดของผู้ผลิตจำหน่ายและนำเข้า
มีโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีจนถึง สิบห้า ปี
ปรับสูงสุดตั้งแต่ สองแสน บาทจนถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน